ในสังคมออนไลน์เนี่ยเขามีการแชร์ภาพแล้วก็แชร์คลิปเป็นคลิปเสียงนะฮะ
เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งอ้างว่ามีผู้ใหญ่รอคุณแตงโมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ก็ไม่รู้ว่าคลิปจริงคลิปปลอมอะไรยังไงนะครับ ไปฟ้องตำรวจเลย ไอ้นี่ก็วนอยู่นั่นอะวนจนไอ้เขาบอกผู้ใหญ่คนนั้นแหละเร่งมาว่าจะเอายังไงเขารอนานแล้วนะ นี่เขากำลังแชร์กันนะฮะคลิปสั้นๆครับ ไม่กี่วินาทีมีอยู่สองสามคลิป
กำลังแชร์กันอยู่บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งคุยกับบุคคลคนหนึ่งอ้างว่ามีผู้ใหญ่รอคุณแตงโมอยู่ที่โรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตำรวจบอกว่ากำลังตรวจสอบนะครับว่าเป็นคลิปเสียงของใครเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเอาข้อมูลจากที่คุณสันทนประยูณรัฐเคยออกมาบอกเนี่ย

เราถามคุณภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับเป็นทนายดังบอกว่าหลังจากฟังคลิปแล้วเนี่ย
หากเป็นความจริง คนที่เป็นเจ้าของคลิปควรจะรีบเอาไปมอบให้กับตำรวจ จะได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เล่าชนิดหนึ่งจะมีน้ำหนักแค่ไหนก็ อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะฮะแต่ในส่วนที่สองเนี่ยถ้าเกิดพยานหลักฐานเนี่ยเป็นพยานเท็จนะครับถูกสร้างขึ้นนะฮะก็จะมีความผิดหลายข้อหานะฮะอย่างเช่นการสร้างพยานหลักฐานเท็จนะฮะมีโทษจำคุกนะครับการให้การเท็จก็มีโทษจำคุกด้วยนะฮะและโดยส่วนหนึ่งก็จะมีความ
ผิดตามพรบคอมด้วยนะครับมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะนะครับ
ฉะนั้นเสร็จเนี่ยทุกอย่างมีโทษจำคุกหมด
ก็อยู่ที่เจตนาผู้เผยแพร่นะครับว่าต้องการให้พยานหลักฐานเนี่ย ไปในทิศทางใดมีประโยชน์ต่อรูปคดีของคดีน้อง แตงโมอย่างไรหรือไม่นะครับ

มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ครับเป็นการแชทสนทนาทางแชทไลน์นะ
ที่ดีเจดังนะครับดีเจพล่ากุ้งนะฮะ
เป็นดีเจเป็นพิธีกรดังเนี่ย ได้เปิดเผยเอาไว้ บอกว่าได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีเพื่อนเคยรับงานเอ็น entertain กับกลุ่มคนที่อยู่บนเรือ
นะแล้วก็บอกว่าโอ้โหเรื่องที่เขาว่ามีงานองค์งานเอ็นนะมี
สิ่งต่างพฤติกรรมต่างเนี่ย มันเป็นความจริงนะ บทสนทนาเนี่ยเขาจะ

คุณพระกุ้งก็จะสอบถามน้องคนนั้น ว่าเออจริงหรือเปล่าที่บอกว่า
มีเพื่อนเคยไปกับกลุ่มคนตรงนี้เขาก็บอกว่าจริงแล้วกลุ่มคน
ตรงนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ โดนแบบนั้นแบบนี้นี่
นะฮะ เราก็ถามไปยังคุณพล่ากุ้งนะฮะคุณพล่ากุ้งวรชาติธรรมวิจิน
ครับ ซึ่งเป็นคนเปิดเผยแชทนี้นะครับบอกว่าหลังจากคุยกับ
รุ่นพี่ของเด็กที่เคยรับงานเอ็นเตอร์เทนกับกลุ่มนี้เนี่ย
เคยรู้จักรับงานเอ็นบนเรือ เป็นผู้จ้างนะ คนเดียวกับกรณี
ของคุณแตงโม คุณคุณพลากุ้งก็โพสต์ลงโซเชียลเอาไว้นะครับบอก
เรื่องบนเรือดูประกอบการพิจารณานะอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด ตาม
ความจริงกันนะความจริงต้องปรากฏจะได้หลับได้นอนกันคุณ
พระกุ้งบอกว่า คนที่คุยด้วยเนี่ย บอกว่าเด็กเอ็นคนนี้รับ
งานกับผู้จ้างเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนจะเกิดเหตุของคุณ
แตงโมตกเรือแต่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนของคนที่ให้ข้อมูลกัน
แล้วกันนะเนื่องจากว่าเขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ถ้ามันเป็นอย่าง
นั้นจริงเนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญที่ควรมอบให้กับตำรวจเป็น
อย่างยิ่งค่ะเขาจะได้ไปไล่ตรวจสอบต่อว่าเออมันจะเกี่ยวข้อง
เกี่ยวพันธุ์แล้วก็โยงใยไปถึงพฤติกรรมพฤติการต่างที่
เกิดขึ้นก่อนที่คุณตังโมจะตกเรือหรือเปล่า ใช่ค่ะเพราะว่าทุกอย่าง
ที่อาจจะไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ก็จะสามารถนำมาปฏิปต่อแล้วก็เป็นข้อมูลทางคดีได้ด้วยนะคะ
เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมย้อนไปดูประเด็นนี้นิดหนึ่งคุณ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะหลังจากเกิดเหตุเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
กุมภาพันธ์คุณแม่ของคุณแตงโมตื่นเช้ามาแล้วเอ๊ะมีใครก็ไม่
ใส่อยู่ในกล่องสีม่วงผูกโบสีดำ ก็มีความพยายามที่จะ
วิเคราะห์กันไปหลายอย่างเพราะมันจะมีเขียนข้อความอะไรไว้ด้วยครับคือ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าเอ๊ะสงสัยคงจะเป็นคนสติไม่ดีอะเอามาวางทิ้งเอาไว้เนี่ยเขียนเอา
ไว้เต็มเลยแบบนี้แต่ชาวเน็ตบอกว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่น่าจะใช่
ลายเส้นจากคนสติไม่ดี
มันน่าจะมีความพยายามที่จะสื่ออะไรหรือเปล่า
เรามาย้อนดูกันนิดนึงดีไหมคะ
คุณแม่เอามาเปิดเผยกับนักข่าว
คุณแม่เอาไปให้ตำรวจดูด้วยนะคะ
มิวสิกวิดีโอเกี่ยวกับการจมน้ำแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวรอด
มีชื่อคนบางคนอยู่ในเพลงนี้ด้วย
มือเบสของวงชื่อเดียวกับคนบนเรือด้วย
มันหลายอย่างมากที่คนพยายามจะวิเคราะห์ไอ้ประเด็นนี้ค่ะ

ทีนี้โลกออนไลน์ก็แชร์คลิปวิดีโอที่เชื่อว่าเป็นหลักฐานใหม่

เหมือนกับมีบางอย่างตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

ชาวเน็ตเขาเลยบอกว่า
ภาพนี้กับสิ่งที่ส่งมาให้คุณแม่เมื่อยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ชาวเน็ตจับความเชื่อมโยงแล้วมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ

สิ่งที่เป็นสมุดปกม่วงอะไรนั่นน่ะ
ที่ส่งไปให้คุณแม่มันมีคำใบ้

แล้วก็มีภาพนิ่งลายเส้นที่ถูกวาดเขียนไว้บนกระดาษ

ผู้โพสต์แกะวิเคราะห์คำใบ้เหล่านั้น
เป็นเส้นสีดำเป็นคำต่างๆและระบุว่า
ไม่ใช่คนเสียสติส่งมาหรอก
เพราะขนาดคนดียังไปหาซื้อของพวกนี้ไม่ได้
ริบบิ้นสีดำถุงราคาแพง
แล้วในกระดาษก็ใบ้จนชัดแบบนี้
นี่คือคนเขาพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง
คนนี้น่าจะไม่อยู่เฉยถ้าคดีมันเงียบไปอะ
ทั้งห้าคนก็ลองเก็บไปคิดแล้วกัน
ทำไมไม่ออกมาพูดถึงหลักฐานนี้กลัวหลุดอะไร

กระดาษนี้นะคะก็จะมีคำที่ประกอบไปด้วย
คำว่าโกดัง โล พญาเหินได้
ฆ่าบังคับแทงขาขืนใจ
เบิร์ตแล้วก็มีภาพเป็นรูปคน
เบิร์ตนี่นะคะแล้วก็มีภาพเหมือนแบบเป็นรูปคน

มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ออกมาโพสต์ข้อความอีกว่า

ดำม่วงหรือน้ำเงิน
ถ้าเป็นสีม่วงเหมือนกระดาษ
ก็นึกอยู่ได้ธุรกิจเดียว
ทุกคนคงรู้ดีว่าเป็นสีของธุรกิจอะไร

มีผู้ใหญ่บางรายไปรออยู่ที่โรงแรมอะไรหรือเปล่า
ผู้ใช้ทวิตเตอร์บางรายออกมาวิเคราะห์
ข้อความที่เขียนเอาไว้ในสมุดเล่มม่วง

และภาพเครื่องหมายทางอากาศ

ความว่ารูปนี้ไม่ใช่ที่เปิดไวน์ ครับ
มันคือเครื่องหมายหลักสูตรทางอากาศ
พวกแบบเจ้าหน้าที่กระโดดร่มอะไรแบบนี้
นี่แล้วเขาก็เทียบให้ดูแบบนี้เลย

ทีมข่าวยกตัวอย่างการถอนรหัสคำ
ชาวเน็ตวิเคราะห์ในโลกออนไลน์นะคะ

ชาวเน็ตวิเคราะห์คำว่า
โพสต์ภาพนิ่งที่ขีดเขียนด้วย

หัวคนแขนขาเหมือนกับหงายหลังอะค่ะ

ชาวเน็ตวิเคราะห์นะคะบอกว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ

เขียนเป็นเส้นสีแดงให้ดูแบบนี้ค่ะ

จะให้เห็นเป็นคำเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ
คือชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างค่ะ
ก็บอกว่าหรือว่าหลักฐานที่เอามาวางไว้ที่หน้าคอนโดแม่เนี่ย
คือหลักฐานสำคัญแต่ถูกสั่งให้บอกกับนักข่าวว่าได้มาจากคนสติไม่ดี

เพราะมันมีการถอดรหัสเหมือนกับเป็นชื่อโรงแรมด้วยอะไรด้วย
มีท่อนหนึ่งในเพลงที่ระบุประมาณว่าผู้หญิงถูกผลักจากเรือให้จมน้ำตาย
และมือเบสก็ชื่อคล้ายกับคนบนเรือ
มันก็เป็นกระแสโซเชียลนะคะที่เขาก็พยายามวิเคราะห์ค่ะ
แต่เป็นเพียงการวิเคราะห์ของชาวเน็ตเท่านั้นนะคะ
ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ไปเชื่อมโยงกับทางคดีที่ตำรวจออกมาระบุนะคะ
เมื่อสักครู่มีเรื่องคลิปเสียงใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เราก็จะไปดูเรื่องคลิปเสียงแล้วนะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาเปิดแชทสนทนา
เป็นข้อมูลนะนะระหว่างตัวเขากับ

กติกบอกแหมไม่น่ารับงานแบบนี้เลย

เป็นคลิปวีดีโอที่มีเสียงปริศนาให้ทีมข่าวของเรา ลักษณะผู้หญิงนั่งคุยกับผู้ชาย
นะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย

แล้วเมื่อวานนี้ ชายคนนี้ที่เขามี
ฉายาว่าแจ็คราชาไฮเดอร์หรือว่าบังแจ็คเนี่ยนะครับ
โพสต์คลิปเสียงลงในสตอรี่ไอจีส่วนตัว
ในคลิปเสียงเป็นเสียงสนทนายาวสิบสี่วินาที
ทำนองว่าจะขึ้นไปฟ้องตำรวจ
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะลองฟังดูนะฮะตรงเนี้ย

เราก็เลยเอ๊ะทำไมมีนู่นมีนี่มีนั่นมาเยอะเหลือเกิน
เขาก็อ้างนะเขาบอกว่าเป็นคลิปทั้งวีดีโอ
แล้วก็เสียงเนี่ยที่เขาได้มาจริง กระติกส่งให้กับเขา
นะบอกว่าบันทึกไว้ในคืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
อันนี้เขาอ้างนะ เป็นคลิปวีดีโอที่มีการคุยกันอยู่
คนนะมีตัวของคนที่ชื่อกระติกมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อน
กับดารานุ่มคนหนึ่ง คุณแท็กพระรันยูนะ บอกว่าเนี่ยโอ้โหส่ง
คลิปไปให้นะแต่กลายเป็นว่าเหมือนกับไม่ได้รับความสนใจ
แล้วไปกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นอีกฝงอีกฝั่งอะไรประมาณอย่าง
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยถามไปยังคุณแท็กพระรันยูเลย
นะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ คุณแท็กพระรันยูเนี่ย
หลอกลวงไม่น่าเชื่อถือ แล้วไม่เชื่อด้วยว่ามีคลิปหลักฐานต่
ต่างจริง ถ้ามีจริงเนี่ยป่านี้เนี่ย คือมันต้อง มีอะไรที่
เป็นรูปเป็นร่างนะเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้มากกว่านี้นะครับ
แล้วก็ฝากทุกคนด้วยว่าอย่าไปหลงเชื่อ
กดเข้าไปไม่ได้ พอก็ได้อะไหนส่งส่งคลิปมาดิมันก็บอกว่าอะงั้นให้โทรมาผมว่าผมไม่โทร
แล้วอยู่แคปผมเว้ยไปในสตอรี่ของมันออก

ว่ากูเนี่ยอะตรงกูอะฝั่งไหนอะกูถ้าพูดตรงอะ
ค่ะ อ่านี่คุณแท็กพระรันยูยืนยันมานะครับเราก็ตรวจสอบให้นะฮะ